เอาไปดูเรื่องที่ต้องฝากเตือนภัยกันหน่อยนะครับ
เหตุการณ์บางเรื่องเนี่ยมันก็เกิดขึ้นกลางวันแสกแบบที่เราไม่คาดคิดจริง
อย่างเหตุการณ์ในปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะครับ
มีผู้ชายต้องสงสัยคนหนึ่งเดินไปเพื่อที่จะไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์
เด็กปั๊มเห็นเข้าพยายามไปห้ามแล้ว
พยายามที่จะฉุดรั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยการถีบให้ล้มแต่เสียดายไม่สำเร็จฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะครับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลห้วยทราย อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีครับ
สังเกตนะครับเรามีลูกศรผู้ก่อเหตุเอาไว้
คนนี้ครับผู้ชายใส่เสื้อดำคนนี้เดินเข้ามาในปั๊มนะท่าทางก็ดูมีพิรุษอยู่แหละ
ชายคนนี้ตรงดิ่งแล้วก็มานั่งแล้วก็ขึ้นคร่อมที่รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่
คือถ้าเห็นแบบภายหลังเนี่ยนะ ก็นึกว่าเอ้าคงเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ แต่ก็ ค่ะ อ่า
ก็แก๊กอยู่พักใหญ่มันก็มีท่าทางมีพิรุษเพราะดูเหมือนว่าไม่มีกุญแจมา
มามากดเพื่อสตาร์ทแล้วเด็กปั๊มคนนี้เห็นท่าไม่ดี

เนี่ยครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกสักทีนึงนะครับ
ในจังหวะที่ผู้ชายคนเสื้อดำเนี่ยเขาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์
เห็นไหมเขากำลังจะขึ้นคล่อมแล้วนะแล้วก็
ก็แก๊กที่บริเวณ กุญแจ
ที่เสียบกุญแจเพราะเขาไม่มีไม่มีกุญแจนี่
ลูกศรไว้สีเขียวเด็กปั๊มมาแล้ว

ล้ม เสียดายไม่ทันครับ แต่ไม่ทันใช่ไหม โอ้สุดยอดอะเนาะ
ขับออกไปซะได้แล้วก็หนีหายไปเลยนะครับถามว่าทำไมเด็กปั๊มคนนี้ถึงวิ่งมาถีบไปแบบนั้น
เขาเป็นเจ้าของเหรอจริงเด็กปั๊มคนนี้เขาก็ไม่ใช่เจ้าของรถ
ไซค์นะแต่เขาเห็นท่าทางเห็นพิรุษของคนนี้แล้ว
ท่าทางจะไม่มาดีอย่างแน่นอนคนนี้ก็คือนายธนพัฒน์เรือนอ้นอายุสิบเจ็ดปี
พนักงานปั๊มน้ำมันแห่งนั้นแหละครับเล่าว่าขณะที่ตัวเขาเนี่ยเติมน้ำมันอยู่
ก็เห็นชายคนเสื้อดำคนนั้นเดินข้ามถนนมาเห็นมาแต่ไกลแล้วล่ะ
แล้วเดินมาคล่อมรถมอเตอร์ไซค์จากนั้นชายเสื้อดำคนนั้นเขาใช้แท่งเหล็ก
ลักษณะเหมือนไขควงแทงเข้าไปที่เบ้ากุญแจ
ตัวเขารู้ทันทีโอ้แบบนี้มาขโมยแต่ด้วยความที่ว่าระยะทางมันห่างไกล
กว่าจะเดินมาถึงรถมอเตอร์ไซค์ชายที่เขาขโมยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาก็ขับขี่สตาร์ทแล้วก็บิดหนีมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เอ้าเจ้าของมอเตอร์ไซค์เป็นใคร ไป ดูชมหน้าค่าตากันหน่อย
ผู้เสียหายนะครับก็คือนายสุภวัฒน์เนาประดิษฐ์อายุสิบแปดปีครับ
ก็เล่าว่ารถคันที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะฮะกว่าจะได้มาต้องเก็บหอมรอมริบ
ทำงานพิเศษในช่วงปิดเทอม เนี่ยครับตัวเขารู้สึกเสียใจมากนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ของเขาถูกขโมยไปก็ได้แต่หวังว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้โดยเร็ว
กลางวันแสกในปั๊มแล้วในปั๊มเดี๋ยวนี้ใครเขาก็รู้
จริง มีหมดนะคะ มีกล้องวงจรปิดทั้งนั้น เดินมาขโมยเฉยๆแบบนี้เลยครับ
เอาก็ต้องขอชื่นชมน้องเขาไว้ก่อนนะน้องที่เป็นพนักงานปั๊มน้ำมันที่ กล้าหาญใจถึงนะ
แต่สุดท้ายไม่สามารถจะช่วยไว้ได้ก็ไม่เป็นไร
แต่ยังไงซะก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
เพราะว่าเราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็พฤติกรรมของเขาชัดเจน
ก็หวังว่าจะจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ